นั่งจิ๊กอยู่แบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เป็นโรคออฟฟิศซินโดรมได้นะ
โอ้โหวันนี้นะคะหุ่นเสียเปรเวอร์ของเราค่ะเอาใจคนรักโยคะเลยนะคะ
สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับชันนิสาโยคะหรือว่าพี่หนูเล็กคนดีคนเดิมนะคะ
วันนี้เป็นโยคะสำหรับลดอาการปวดเมื่อยเธอหรือว่าที่เธอบอกนั่นแหละ
ออฟฟิศซินโดรมเธอบางทีปวดบ่าปวดคอปวดหลังนั่งนานๆหรือว่าคุณแม่บ้านคนไหนนะคะ
ทำกับคุ้งกับข้าวเอาเช็ดกวัดปัดฝุ่นนะนะ
เธอหลังขดหลังแข็งขอบอกว่าโยคะวันนี้ช่วยได้เลยค่ะ
อยากรู้แล้วคุณผู้ชมค่ะอยากรู้เราจะไม่รอช้า
เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะจะได้เอามาทำกับคนข้างกายด้วยไงเธอ
ได้เลยค่ะในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

หุ่นเสียเปรียวเวอร์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมีวิธีการแก้โรคออฟฟิศซินโดรม

แก้อาการปวดคอปวดไหล่ปวดหลังมาฝากค่ะ

หายใจเข้าวาดมือขึ้นเหนือศีรษะ
พยายามยืดให้แขนอยู่หลังใบหูนะคะ
เอาละแล้วท่าต่อมานะคะสำหรับ Office Syndrome นะคะ
มักจะมีปัญหากันเรื่องปวดคอใช่ไหมคะ
เวลาที่คุณปวดคออย่าทำแบบนี้นะคะ

วันหนึ่งเมื่อคุณอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไปแล้ว
ความเสื่อมของกระดูกมาเมื่อไหร่เราไม่รู้ค่ะ
และกระดูกส่วนคอนี้เล็กมากเลยนะคะ
ถ้าคุณเอามือกดวันหนึ่งคุณกดเข้าไปกึ๊ก
กระดูกเคลื่อนไปกดทับเส้นประสาท
ตัวชาไปทั้งตัวนี่อันตรายมากเลยนะคะ
แต่ถ้าเราต้องการจะยืดกล้ามเนื้อตรงคอนะคะ
กล้ามเนื้อด้านข้างลำคอให้คุณทำแบบนี้ค่ะ

กำมือซ้ายแล้วพยายามดึงมือซ้ายลง
ทำความรู้สึกกดไหล่ซ้ายลงเองโดยธรรมชาติ
เอียงศีรษะลงทางขวา

แล้วให้มันต้านกันนะคะยืดยืดกล้ามเนื้อต้นคอนะคะ

สมมุติว่าสิบแล้วคืนกลับ
เห็นไหมคะเราได้เหมือนเหมือนเหมือนการกดเลย
ก็คือได้การยืดกล้ามเนื้อด้านข้างลำคอนะคะ
กำมือขวาลงดึงมือขวา
ทำความรู้สึกกดไหล่ขวาลงและเอียงศีรษะไปทางซ้าย
หายใจเข้าออกค้างไว้ สิบ วินาที หนึ่ง
สมมุติว่า สิบ คืนกลับนะคะ
พอคืนกลับแล้วท่าต่อไปนะคะ
เราจะกอดตัวเองนะคะ กอดตัวเอง

กระดูกส่วนคอจะเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทำช้าๆ
หายใจเข้าออกเงยหน้าขึ้นทิ้งศีรษะไปด้านหลัง
หายใจเข้าออกผ่อนคลายช้า
ค่อยๆก้มหน้าลงให้คางติดลำตัวให้มากที่สุด
ให้คางติดลำตัวให้มากที่สุดหายใจเข้าออกนะคะ
หายใจเข้าและหายใจออกตั้งหน้าไว้ตรงๆ
คืนหน้ากลับมาหายใจเข้าหนึ่งครั้งและหายใจออก
หันศีรษะหน้ามองไปทางขวาหน้ามองไปจนสุดคอ
ค้างไว้นะคะ ค้างหน้าไว้เลย ไม่คืนกลับหน้ามานะคะ
หายใจเข้าออกนับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า คืนกลับค่ะ
หายใจเข้าออกคืนช้าๆคืนหน้ากลับมาช้าๆนะคะ
คืนหน้ากลับมาช้าๆ หายใจเข้าออกคืนหน้ากลับมาช้าๆ
หันไปทางซ้าย หันไปจนสุดคอ หันไปจนสุดไม่เอียงศีรษะ
นับหนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าคืนกลับช้าๆเช่นเดียวกันค่ะ

โอเค นี่คือส่วนคอนะคะ ทีนี้มาถึงส่วนไหล่บ้าง
ประสานมือไว้ด้านหน้านะคะ ไหล่ของเรานะคะ บ่าไหล่หลังนะคะ
หายใจเข้าออกดึงมือยืดไปด้านหน้าจนสุดก้มหน้าลง
ให้คางติดลำตัวให้มากที่สุดหลังตรงนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและ
หายใจเข้าออกยืดมือขึ้น

ทำเท่าที่ทำได้นับหนึ่ง สอง สามถ้าไม่อยู่หลังใบหูไม่เป็นไรนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและ
หายใจเข้าออกวาดมือลง วาดมือลงทำช้าๆค่ะ ทำช้าๆ
ทีนี้ประสานมือไว้ด้านหลัง ยืดมือไปด้านหลังนะคะ
หลังตรงหายใจเข้าออกค่อยๆก้มลงดึงมือขึ้น
ดึงมือด้านหลังขึ้น ทำเท่าที่ทำได้อย่าทำเร็วนะคะ นับหนึ่ง
และสิบโอเค
ค่อยๆขึ้นค่ะ โอเค ทีนี้ผ่อนคลายไหล่สะบัดแขน
รู้สึกเป็นยังไงสะบัดจนสุดแขนเลยสะบัดจนสุดแขนลงมาเลย
ทีนี้พอมาถึงหลัง เอามือจับฐานเก้าอี้นะคะ
เอามือจับตรงฐานเก้าอี้ไว้หายใจเข้าออกนะคะ
ทีนี้ยืดหลังให้ตรงนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกโก่งตัว
ก้มหน้าลงให้คางติดลำตัวให้มากที่สุดโก่งหลังไปมากที่สุดกลางศอก
ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อตรงไหนเกร็งผ่อนคลายนับหนึ่ง

ทีนี้ค่อยๆหายใจเข้าออกยืดตัวขึ้น
หายใจเข้าและหายใจออกไปเลยผ่อนคลาย แอนหลังเงยหน้าขึ้นค่ะ
แอนหลังค่ะ หายใจเข้าออกค้างไว้นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด

ผ่อนคลายโกงตัวอีกครั้งค่ะ
ทีนี้เราจะบิดตัวไปด้านหลังนะคะเราจะใช้พนักเก้าอี้เป็นประโยชน์นะคะ
ยกมือซ้ายขึ้นเอามือซ้ายแตะพนักเก้าอี้นะคะมือซ้ายดันพนักเก้าอี้
มือขวาตามเลยค่ะจับพนักเก้าอี้แล้ว
บิดลำตัวนะคะ พยายามบิดลำตัว บิดเบาๆนะคะ ไม่ให้เคล็ดนะ

ทีนี้เอามือขวาจับฐานเก้าอี้
มือซ้ายวาดขึ้นเหนือศีรษะชูขึ้นให้สูงที่สุดก่อน
เอียงลำตัวลงทางขวาค่ะ
นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะคะ

จับมือซ้ายจับพนักเก้าอี้ มือขวายืดขึ้นให้สูงที่สุด
เอียงลงทางซ้ายนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าและ
หายใจเข้าออกยืดมือขึ้นทั้งสองข้าง
ดึงมือขึ้นให้สูงที่สุดพยายามยืดขึ้นหายใจเข้าออก
ก้มตัวลงค่ะเอามือจับข้อเท้าก้มหน้าลงค่ะ
นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ ดันตัวขึ้นค่ะ
เป็นการจบเซตท่านี้นะคะเราจะมีท่าป้องกันสำหรับคนที่ปวดข้อมือ
เพราะว่าลามขึ้นมาบนศอกนี่นะคะ เพราะว่าเราใช้เมาส์ในการจับ
เมาส์ในการเคลื่อนไหวทำคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ

กางนิ้วมือจนสุดดันส้นมือออกมานะคะ คุณจะรู้สึกเกร็งขึ้นมาถึงแขนเลยนะคะ
นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดันส้นมือขึ้นมาอย่างนี้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ
แล้วกดข้อมือลงนับหนึ่ง สองกลางนิ้วมืออยู่ค่ะสาม สี่กลางมือห้า หก เจ็ด แปด เก้าและสิบ
ทีนี้กำมือแล้วหมุนค่ะ
แล้วถ้าใครมีอาการนิ้วล็อกจากการใช้เมาส์มากๆนะคะ ให้คุณเอามือกำกำมือของคุณเนี่ยนะคะ
อันนี้คือการบริหารข้อนิ้วนะคะ พอคุณเอามือออกมันจะพอดีเลยและให้คุณทำมืออย่างนี้ค่ะ
นี่คือการ ทำให้น้ำหล่อเลี้ยงข้อ นะคะ หมายถึงตามข้อนิ้วเล็กๆเนี่ยค่ะ
ยังคงมีน้ำหล่อเลี้ยงข้ออยู่แล้วมันก็จะไม่ฝืดด้วยนะคะ
กับคนข้างกายไง ไม่ไม่ไม่ไม่อันนั้นเขาจะหนี ฉันต้องทำอย่างเงี้ยปวดมากไหมคะ ปวดตรงไหนอีกไหมคะ
ไม่อันนั้นเขาจะมีอย่างงี้

ค่ะแก้ปวดแก้เมื่อยกันไปแล้วค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะมาทำโฮมเมด

แต่ละอย่างเนี่ยประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป